สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สิบสองนาฬิกาสิบหกนาที ห้าสิบสองวินาที เป็นช่วงเวลาที่คนทั้งประเทศไม่เฉพาะคนภาคใต้หรอกครับ คนทั้งประเทศกำลังลุ้นกันอยู่ว่า เมื่อพายุขึ้นฝั่งแล้วเนี่ย ความเร็ว
อิทธิฤทธิ์ของพายุลูกนี้ จะก่อให้เกิดความเสียหายมากขนาดไหน จริงอยู่ครับคำพยากรณ์ต่างๆเนี่ยมีออกมาเยอะ แต่ว่าเรื่องของลม เรื่องของดินฟ้าอากาศตัวแปรมันเยอะครับ อย่างพายุที่บอกว่าจะขึ้นเนี่ยขึ้นฝั่งเนี่ย วันสองวันที่ผ่านมายังบอกว่าเป็นท่าศาลา นครศรีธรรมราช

ปีสองพันห้าร้อยห้าที่ไปเจอที่แหลมตะลุมพุกเนี่ย
ต่อมาก็ได้รู้ว่าพายุลูกนั้นเนี่ย
จอจะเข้ามาที่ แหลมสมิลาสงขลาด้วยซ้ำไป
แถวแถวสิงหานครตรงนั้นนะครับ
แล้วไปเจอแหลมตะลุมพุก

ความเร็วความเร็วของลมเป็นตัวแปรสำคัญที่จะบอกว่าเสียหายมากน้อยแค่ไหน
ฝนนั่นคนปากใต้ไม่กลัวครับกลัวลม
ถ้าเปรียบเทียบกับตอนที่เกิดแหลมตะลุมพุก
ที่เรียกว่าราบเป็นหน้ากรองเนี่ย
ตอนนั้นคลื่นสูงประมาณห้าเมตร
คลื่นกับความเร็วของลมมันสัมพันธ์กันอย่างนี้ครับ
ถ้าความเร็วเก้าร้อยเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย
คลื่นจะสูงประมาณห้าเมตร
ถ้าความเร็วของลมต่ำลงมา
เช่นตอนนี้คลื่นประมาณ สามถึงสี่ เมตร
ก็แปลว่าความเร็วของลมน่าจะอยู่ที่เจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง

ฉะนั้นความเร็วของลมเนี่ยดูจากความสูงของคลื่น
ตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดเนี่ยคลื่นจะสูง สามถึงสี่ เมตร
ก็แปลว่า ความเร็วของลม อาจจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบกิโลเมตร ต่อชั่วโมง
ไม่มาก ไม่มากเหมือนปีที่เกิดขึ้นกับแหลมตะลุมพุก
อันนี้พอจะวางใจได้ในระดับหนึ่ง
แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าอิทธิฤทธิ์ของพายุเนี่ย
มันไม่ได้ขึ้นตรงไหนและอยู่เป็นหย่อมตรงนั้น
ถ้าขึ้นที่นครศรีธรรมราช เขาก็เตือนว่าสูงขึ้นมาจากนั้นเป็นร้อยกิโลเมตร
ก็ได้รับอิทธิพลเจอเข้าไปด้วย
ฉะนั้นเขาตึงเตือนมาแถวชุมพรไล่ลงมาจากชุมพรมาถึงสุราษฎร์ชุมพรเนี่ยต้องระวังด้วย
ส่วนแนวทางเนี่ยที่ว่าเข้ามาแล้วเนี่ย จะไป ลงไปทางละนองแล้วไปอันดามัน
นั่นเป็นแนวทางของหัวพายุที่จะไป
แต่หางของมันจากการหมุนของลมเนี่ย กระจายกว้างครับ กระจายกว้าง
ฉะนั้นช่วงนี้ที่เราได้เห็นก็คือว่ามีการเตรียมอบพยพคนในหลายพื้นที่
ล่าสุด ที่สิงหานคร
ที่สถิงพระ ที่อำเภอระโนธ
เจ้าหน้าที่ไปประกาศให้ชาวบ้าน อบพยพออกจากบ้านไปอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วครับ

อย่าลืมว่าตั้งแต่ แหลมสมิลาสงขลาหัวเขาแดง
ไล่มาถึงศรีหานคร ไล่มาถึงสถิงพระ ไล่มาถึงอำเภอละโนด
แล้วจะมาถึงหัวไสนครเนี่ย
สภาพแถวนั้นบ้านจะถูกแบ่งเป็นสองเป็นสองซีก
มีถนนขั้นกลางครับถนนสายเอเชีย
บ้านส่วนหนึ่งจะอยู่ทางทิศตะวันตกของถนน

แต่บ้านส่วนหนึ่งอยู่ทางด้านทิศตะวันออกคืออยู่ติดริมทะเล
ส่วนใหญ่ก็เป็นบ้านชาวประมง
ตรงนี้แหละครับต้องอบพยพหมด
อบพยพหมด ไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย

เจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย
เดี๋ยวจะจัดหน้าที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปคอยลาดตระเวนดู

เรื่องนี้ก็ถือว่านี่เป็นครั้งแรก
นี่เป็นครั้งแรกที่สถานีโทรทัศน์
วิทยุหนังสือพิมพ์ให้ความสำคัญ กับเรื่อง
เรื่องของพายุลูกนี้มาก
ในกระทรวงมหาดไทยเนี่ยมีหน่วยงานที่สำคัญ
นอกจากผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วเนี่ย

ข้าราชการ ระดับหัวหน้าเนี่ย ไปอยู่ทุก
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ก็มีหัวหน้าอยู่ที่นั่นหนึ่งคน
ผมจะสนทนากับคุณอุดมพรกาญจนะหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทา
สารจังหวัดนครศรีธรรมราช
ท่านอยู่ในสายตอนนี้แล้วสวัสดีครับหัวหน้าอุดมพรครับ
ครับสวัสดีครับคุณสุภาพคลี่ขจายครับผมอุดมพรการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครศรีธรรมราชครับท่าน
ครับสถานการณ์สถานการณ์ลมฟ้าอากาศตอนนี้ณตอนนี้เลยเป็นยังไงครับ
ตอนนี้ฝนเริ่มตกหนักแล้วครับลมแรงมากขึ้นนะครับเทียบกับเมื่อตอนเช้าเนี่ย
มันเพิ่มความความแรงมากขึ้นนะครับตอนนี้ ครับลมลมเป็นยังไงครับตอนนี้ครับ
ก็ ลมเนี่ยมันมันพัดพัดแบบแบบตัวหมุนนะแบบตาพายุที่ท่านสุภาพได้เกริ่นมันเหมือนเมื่อกี้เนี่ยฮะ
แต่ว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ของจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ศาลากลางเนี่ย
ซึ่งพื้นที่ที่เราคาดคณีว่าตอนนี้มันจะพาดผ่านมาเฉียดปากพนังแล้ว
แล้วทราบข่าวว่าตอนนี้มันจะมุ่งหน้าเข้าสู่ ท่าสาราณตอนนี้นะครับ

ครับการการทำงานของในพื้นที่เนี่ย ประสานข้อมูลกับฝ่ายต่างๆยังไงครับ

แต่เราไม่รู้ว่าพายุจะเข้านครศรีธรรมราชตั้งแต่วันที่หนึ่งมาแล้วครับ ครับ
การการตรวจสอบว่าณขนาดนี้ พายุมาถึงไหน
มันกำลังจ่อมาทางไหนจะเบี่ยงเบนไปทางไหนเนี่ย
ในพื้นที่เขาตรวจสอบจากอะไรครับ อ่าตอนนี้มี
พอกรมอุตุนิยมวิทยานั่งอยู่ที่ศูนย์บัญชาการเลยครับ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

แล้วก็ไม่ฝางกับแนวพายุครับ

ยากไหม ยังไงต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนปีนี้นะครับเพราะว่านครศรีธรรมราชเนี่ยเราเคยเดินเคยเจอ สาภัยพวกนี้มาเยอะแต่เราไม่เคยเจอ
ก็เลยต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่พูดแล้วเนี่ยค่อนข้างส่วนใหญ่ก็เชื่อครับ
เข้ามาที่ศูนย์อพยพครับ อืมไม่ไม่ไม่ค่อยดื้อไม่ค่อยดื้อ
ไม่ค่อยดีครับ ครับผม ไม่ไม่ค่อยดื้อ อาหารการกินที่ไปดูแลอพยพเนี่ย
เป็นเงินเงินไหนฮะเงินราชการเงินของอบตหรือเงินยังงบไหนฮะ
ก็ส่วนของอบตส่วนของ อำเภอครับแล้วก็ส่วนของจังหวัดที่ที่ต้องซ้ำเสริมเข้าไปเนี่ย
เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์มันเพิ่งเริ่มครับเพิ่งเริ่ม
ตอนนี้ จังหวัดเนี่ยจะตั้งครัวอีกครัวหนึ่งโดยเฉพาะในเรื่องของครัวพระราชทานเนี่ย
เราได้ตั้งแล้วทั้งหมดในพื้นที่ครอบคลุมพื้นที่สี่จุดนะครับ ไม่ว่าอำเภอท่าศาลา ครับ
อำเภอเมืองอำเภอปากพนังหัวไทรครับของพระราชทานของในหลวง สุด
สุดท้ายบทบาทของปอพเนี่ยหลังจากพายุเข้าแล้วนะเราไม่รู้ว่าหนักเบาแค่ไหน
หลังจากนั้นการดูแลช่วยเหลือประชาชนเนี่ยปภมีส่วนเกี่ยวข้องยังไงฮะ
ผมนี่เป็นฝ่ายเลขานุการของจังหวัดอยู่แล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นศูนย์รวมทั้งหมดในการช่วยเหลือไม่ว่าเรื่องด้านการเกษตร
ให้ดำรงชีวิตอยู่กับพายุให้ได้นะครับ
ตอนนี้นะครับปัจจุบันนี้อย่าไปห่วงเรื่องสมบัติเรื่องอันอื่นที่เป็นของนอกกาย
แล้วตัวนั้นเราก็จะมาฟื้นฟูกันอีกครั้งหนึ่งว่า
พร้อมทุกฝ่ายอยู่แล้วข้อมูลในพื้นที่เนี่ย
ประเมินว่าหัวของพายุจะขึ้นฝั่งได้ประมาณกี่โมง
ประมาณสิบห้านาฬิกาประมาณสิบห้านาฬิกาครับตอนนี้เราตามแบบเรียลไทม์เลยครับ ครับ
ติดตามติดตามข้อมูลแบบเรียนไทม์เลยคือเวลาจริงเลยจะขึ้นเวลาสาม
คือตัวตัวตาพายุตัวจุดศูนย์กลางพายุอาจจะจะขึ้นสิบห้าแต่ว่า
ตัวหัวตัวตัวแตะฝั่งตอนนี้ผมผมว่ามันเริ่มแตะฝั่งแล้วนะครับ
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว ครับครับ
คำถามสุดท้ายครับข้อมูลในพื้นที่ ความเร็วของลมจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
ตอนนี้ความความเร็วของลมตอนนี้ครับที่ที่เราตรวจสอบข้อมูลเนี่ย
จุดศูนย์กลางเนี่ยตอนนี้ ที่ติดต่อติดตามกับกรมอุตุนิยมวิทยาก็คือความเร็วศูนย์กลางนี่แปดสิบกิโลเมตรนะครับ

ความเร็วที่การเคลื่อนที่เนี่ยประมาณยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
ครับโอกาสที่ขึ้นฝั่งความเร็วอาจจะอาจจะมากกว่านั้นก็เป็นได้
หรืออาจจะน้อยกว่านั้นก็เป็นได้

นี่เป็นครั้งแรก ที่คนทั้งประเทศได้เรียนรู้และสนใจ การติดตามทำงานของสื่อครับ
อันนี้ก็แปลว่าสื่อเนี่ยเขายอมอุทิศเวลา
เพื่อทำงานให้กับสาธารณชน
แล้วก็ทำให้ประชาชนได้เรียนรู้ด้วย

และเมื่อคนติดตามข่าวการทำงานของพื้นที่ก็ง่ายขึ้น
อ้าวและนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณปุ๊กครับคุณน้ำแข็งครับ
อาจารย์ครับนี่ครับผมเพิ่งอ่านของกรมอุตุนิยมวิทยา

เขาบอกว่าเส้นทางของพายุคาดว่าจะขึ้นฝั่ง
บริเวณรอยต่อปากพนังและท่าสารา
ปากพนังท่าสาราอยู่ใกล้กันครับ
ใช่ฮะลอยต่อตรงนี้เลยฮะนี่คือข้อมูลล่าสุดเลยครับอาจารย์
ครับแต่ว่าเรื่องของลมเนี่ยมันเบี่ยงเบนเร็วมากนะครับ
มันไม่เหมือนรถไม่เหมือน ไม่เหมือนน้ำนะฮะ
มเนี่ยมันพร้อมจะเบี่ยงเบนได้ตลอดเวลา
ชั่วโมงเนี่ยอาจจะเบี่ยงเบนว่า เปลี่ยนที่อีกแล้ว

ครับขอบคุณนะครับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะครับ